ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดชิงแชมป์รุ่นเวลเทอร์เวท
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์
เดิมพันเข็มขัดแชมป์กันระหว่าง

อินทราชัย ชห้าพยัคฆ์

อดมวยไทยรัฐเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้บ่ายสองโมงศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน